กินวันนี้นะฮะจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าที่นี่เขามีก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นอูด้งแบบเส้นของญี่ปุ่นอะ

โอ้จะอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงของ ตลอด กินตลอดกิน
ความพิเศษของที่ร้านนะครับคือน้ำซุปแน่นอน
พวกเส้นเนี่ยมาเสร็จปุ๊บจะตกใจเลยว่าทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือมีเส้นหลากหลายขนาดนี้
วัตถุดิบหมูเนื้อคัดสรรเองหมดเลยสดใหม่ทุกวันแน่นอนหากินแบบนี้ที่อื่นไม่ได้แน่นอน
สวัสดีครับปอนนะครับ เอ่อเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชักธงครับผม
เริ่มต้นจริงอะครับคือเพื่อนชวนทำเสร็จปุ๊บก็
ครับ คือจริงแล้วเมนูที่ร้านเนี่ยจะมีเมนูแปลก
หลายอย่าง อ่าและในช่วงแรกๆเนี่ยบางวันเนี่ยมันจะมีบ้างไม่มีบ้าง

ธงสิแล้วก็ทำธงขึ้นมาเออแต่จนทุกวันนี้ห้าปีผ่านไปก็ยังไม่มีธง ที่ร้านเนี่ยจะใช้หมูใช้เนื้อที่คือเราคัดเองอะ

อย่างหมูเนี่ยก็จะเน้นพวกหมูตุ๋น
อย่างเนื้อเปื่อยเนี่ยเราก็ใช้ส่วนที่มันนุ่มไม่เหนียว

ขึ้นมาก็จะเป็นพวกเนื้อน่องลายอะไรอย่างนี้ครับ

แต่ก็จะมีเมนูพิเศษก็จะมีพวกหม้อไฟ
แซ่บแห้ง อ่าลวกจิ้ม
แล้วก็จะมีที่พิเศษก็คือพวกเส้น
ที่ร้านจะใช้เส้นแปลกหลายเส้นอยู่ครับ
จุดเด่นนะครับก็คือจะเป็นเส้นอูด้ง

เพราะว่ามันเข้ากับน้ำซุปมากกว่า
มันนวลแล้วมันก็ดูดน้ำเข้าไปในเส้นด้วย
เวลาทานเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนในเส้นอะ

เมนูที่ร้านก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็ก ยี่สิบห้า บาท
ถ้าเป็นชามใหญ่เนี่ยก็จะ ห้าสิบ บาท พิเศษ หกสิบ บาท
แซ่บแห้งก็เก้าสิบบาทครับผม

มีหม้อไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ หนึ่งหม้อ

แล้วก็จะมีลวกจิ้มราคา แปดสิบ บาทครับ

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อน้องลายพิเศษก็จะเป็น เก้าสิบ บาท

ถ้าอยากมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือชักทงนะครับ
ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ระหว่าง สามสิบเก้า กับ สี่สิบเอ็ด ครับผม
เปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงสองทุ่ม

ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ หก สาม ศูนย์ ครับ
อยากจะให้มาลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือชักทงนะครับผม

ทั้งบรรยากาศและรสชาติก๋วยเตี๋ยวครับ

แซ่บแห้งอูด้งน่องลายหม้อไฟ

ได้เต็มโต๊ะไปที่ไหนสั่งที่ไหนยังไงบ้าง
ที่นี่ครับนาคนิวาสสามสิบเก้าลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนี่เอง

น่าลองเหมือนกันนะก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นอูด้ง
แปลกแตกต่างแต่อร่อยจ้า